คุณผู้ชมฮะไปดูที่บ้านกกอกกันบ้างนะครับที่มุกดาหาร
วันนี้ผู้จัด อะไรนะ พี่อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองนะครับ พี่อุ๊บ
เขาไปทาบทามจะไปทาบทามลุงพลให้มาแสดงหนังหน่อย
คือพี่อุ๊บเขาก็เคยบอกอยู่แล้วบอกว่าจะหาว่าเขาตามกระแส
หรือว่าแหมจับกระแสอยากดังอะไรเขาบอกเขาก็ยอมรับ
จำได้ไหมอย่างน้องที่เดินแบบขายพวงมาลัยอยู่น้องเด็กผู้หญิง
ก็จับมาปั้นตอนนี้เรียนเป็นนางแบบแล้ว
ทีนี้มีประเด็นของบ้านกก

จังหวัดมุกดาหารนะครับลงพื้นที่ไปเลย
สำหรับคุณอุ๊บวิริยะพงศ์อาทหารนะฮะ

พร้อมกับขออนุญาตแม่น้องชมพู่
เพื่อจะนำเรื่องราวของน้องชมพู่ไปสร้างเป็นภาพยนตร์
พร้อมกับบอกว่าโชคดีที่พ่อและแม่ของน้องชมพู่
มาเป็นน้องสาวและน้องชายนะฮะ
คือเหมือนนับญาติเลย นับญาติเลยนะฮะ
โดยคุณอุ๊บบอกว่าเข้าใจความรู้สึกของผู้สูญเสียลูก
มาครั้งนี้เพราะอยากมาสร้างความดี
ไม่ได้จะเป็นการทำร้ายชาวบ้าน

บอกว่าเข้าใจนะคะคุณอุ๊บค่ะ

แต่ยังไม่รับปากนะขอให้คดีมันคลี่คลายลงก่อน
ถ้าหากจะสร้างหนังก็อย่าให้กระทบกับครอบครัวเรามากนัก
ให้ออกไปในทางเป็นกลางจะดีมากเลยนะครับ

ชาวบ้านเขาจะว่าอย่างไรอย่าถามแต่แม่คนเดียว

ส่วนตาชาญหลาโพตาของน้องชมพู่บอกว่า
ก็ยินดีนะที่คุณอุ๊บวิริยะจะมาสร้างชื่อเสียงให้กับชาวบ้าน

จากนั้นคุณอุ๊บวิริยะเดินทางต่อครับ
ไปไหนครับไปบ้านลุงพลป้าแตนครับ
เยี่ยมให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน
พร้อมกับพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่
ลุงพลพาคุณอุ๊บเดินเข้าไปในบ้านที่กำลังก่อสร้าง

แล้วไปดูตรงห้องน้ำที่เอาผ้าใบกั้นทำเป็นห้องน้ำ

แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่ดีขึ้นนะครับ
คุณอุ๊บก็เข้าไปอยู่ในห้องน้ำจ๊ะองจ๊ะเอ๋อยู่อย่างนี้นะฮะ
ก่อนที่คุณอุ๊บจะเดินทางต่อไปไหว้อัฐิของน้องชมพู่
แล้วก็เดินขึ้นเนินนะฮะ
ขึ้นเขาไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
เพื่อไปดูจุดที่ครอบครัวน้องชมพู่และลุงพลสาบานกันนะครับ
ทั้งนี้นะครับคุณอุ๊บวิริยะได้บอกกับครอบครัวน้องชมพู่บอกว่า
มาเป็นเจ้าภาพจัดงานทำบุญหนึ่งร้อยวันให้กับน้องชมพู่ด้วย
พร้อมกับในช่วงเที่ยงนี้คุณอุ๊บวิริยะได้ชวนแม่ของน้องชมพู่
ไปทานอาหารเที่ยงด้วยกัน
เพื่อสร้างความเข้าใจในทางที่ดีต่อกันด้วยนะครับ
คุณแจ๊กกะรีนก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกด้วย

ส่วนนักแสดงคนอื่นจะมีใครมาร่วมแสดงด้วยเดี๋ยวรอติดตาม
บอกอยากจะให้สะท้อนชีวิตแล้วก็เป็นอุทาหรณ์
ในการดูแลลูกหลานนะครับ ถูกต้อง